อุทัยธานีลูกกรอกแมวว่าแปลกว่าหายากแล้วแต่ถ้าเป็นลูกกรอกแมวที่ให้โชคให้ลาบเอาป่ะคะ
ถ้าเอาติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

ลำตัวขนาดกว้างสามเซนติเมตรยาวสิบสามเซนติเมตรได้ไปละสองเลข

ลูกกรอกแมว ลูกนี้เป็นของคุณกาญจนาเสนีวงศ์ณอยุธยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเลขที่สาม
บ้านเลขที่ แปดสิบสอง ถนนศรีอุทัย ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ชาวบ้านรู้ข่าวทำไงคะแห่มาสิคะรออะไรคะ
มาดูนะคะคุณกัญจนาเล่าบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนี้แมวที่เลี้ยงไว้เป็นแมวพันทางค่ะ
ชื่อว่าลูกสาวตกลูกมาสามตัวตัวแรกเนี่ยก็คือนี่แหละลูกกรอกแมวตัวนี้
ส่วนอีกสองตัวรอดมีชีวิตแข็งแรงดีนะคะ
เห็นว่าลูกกรอกแมวเนี่ยเป็นเครื่องรางของขังที่หายากก็เลยตั้งใจจะเอาไว้บูชา
เพราะเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบวิธีการคือนำไปตากให้แห้งก่อนแล้วก็เอาลูกกรอกแมวเนี่ยมาปิดทองคำเปลวนะคะ
ซึ่งตามคำความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่โบราณเนี่ยเชื่อว่าลูกกรอกแมวเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังที่จะให้คุณให้โช
เรื่องของโชคลาภใครก็ตามที่ได้ครอบครอง แล้วเป็นสุดยอดวัตถุมงคลทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมให้โชคให้ลาภอีกด้วย
คราวนี้แหละค่ะชาวบ้านก็พนมมือทูบเทียนต้องมามาขอนะคะ
ตัวนิดเดียวเองเนอะ ใช่นิดเดียวเองสิบสามเซน
เอาเราไปต่อกันที่วัดกกไม้แดงนะครับอำเภอวังทองนะครับจังหวัดพิศนุโลก
กลุ่มชาวบ้านนะครับไปไหว้ขอพรนี่ฮะ พระพุทธรูปปรางสายญาติหรือว่าพระนอนขนาดใหญ่ทีเดียวเลยนะฮะ
แล้วก็ถ้าไปแล้วต้องไป เดินลอดผ่าน พระอุระหรืออกนะฮะของพระนอนเนี่ย
เพื่อจะออกไปด้านปลายเท้าของพระนอนคือเขาเชื่อกันว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตครับ
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือการขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่กกไม้แดง
แล้วก็มีการขอเลขด้วยการล้วงไข่เงินไข่ทองแบบนี้กันด้วยฮะ
ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้ารูปหล่อนะครับก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ใครได้เลขไหนนะฮะก็ลองดูว่าสิบหกสิงหาคมนี้ท่านมีเลขที่ใช่เลขที่ชอบแล้วหรือยังนะครับ ครับ
นครสวรรค์มีนางรำแต่ยังไม่ลำตอนนี้ทำไมยังไม่ลำนะฮะ
ตอนนี้ไม่มีงานด้วยนะยังไม่รำเพราะว่ามาขอท้าเวสสุวรรณก่อน
หากโดนหากได้เต็มคราวหน้าจะมาแบบเต็มคณะ จะมาร่วมรำเลยนะฮะ ครับ
คณะนางรำมาขอโชคขอลาบจากท้าวเวสสุวรรณนี่คือในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นางรำก็มีการแต่งชุดมากึ่งๆนะกึ่งๆ
แล้วจะเสี่ยงเซียมซีด้วยจุดทูปเสี่ยงทายด้วยบนไว้บนบานไว้งวดหน้างวดหน้าเมื่อไหร่สิบหกใช่ไหม สิบหกครับ
สิงหาจะมาใหม่ หากโดนเต็มๆคราวนี้จะมารำถวายแก้บนงานนี้ฮะ อืม ค่ะ